คุณผู้ชมเคยไหมหลายคนเคยไหม
เคยโดนทักไหมว่าหน้าเหมือนคนโน้นหน้าเหมือนคนนี้

ทักบ่อยว่าหน้าเหมือนคนสวยใครที่สวยก็ทักมาดิฉันก็รับหมด

จริงบางคนเป็นแฟนกันอยู่ใกล้กันมาก

แต่วันนี้จะพามาดูนะคะคู่เพื่อนซีที่เขาอยู่ด้วยกันแล้วแบบ
หน้ามันละลายคล้ายกันไปหมดงงไปหมดค่ะ
เริ่มกันที่คู่นี้เลยแพทย์กับบูมคุณผู้ชม
นี่แพทย์นับประพากับบูมสุภาพรเรียกว่าเป็นคู่ที่คล้ายกัน
รูปร่างหน้าตาเอวบางนะคะ
แล้วพอได้หยิบเสื้อผ้ามาแต่งองค์ทรงเครื่องเท่านั้นแหละ

ทไหนบูมสไตล์เดียวกันด้วย
ที่สำคัญนะสองสาวเนี่ยยังมีนิสัยที่ไปในโหมดเดียวกันมาก
สร้างรอยยิ้มเสียงหัวเราะให้หลายคนเลย
เรียกว่าเป็นคู่ที่คล้ายกันยันเงาได้ไหมเนี่ยหลายคน
ไปฟังกันหน่อยนะคะว่าคลิปนี้จะเป็นยังไงคล้ายกันหรือเปล่าค่ะ

ถ้าคุณบูมจูงเลสซิ่งมาก็คือแม่แพทย์นั่นแหละ
จริงเอาจริงนะพอแบบมาเทียบกันแบบนี้เหมือนยันฟันเลย

เกงยีนถ่ายรูปด้วยกันบ่อยไงก็เลยเออหน้าคล้ายกัน
อีกนะคะต่อด้วยอีกคู่นึงแล้วกันนะคะ
สาวสวยคู่นี้ค่ะดิวอริสลากับกวางวันปิยะนะ

รูปขวาเนี่ยรูปนี้อย่างเหมือนเลย

อีกอย่างที่ทำให้คู่นี้ค่ะบันเจิดเอามากเลย

เรียกว่าทั้งสองสาวเนี่ยชอบแบบว่าอวดความเพจนะคะ
รูปร่างที่แบบยั่วคุณดูซะก่อนทรงปากมันแบบว่าพเย

เออนะคะ สวยจังเลยเนาะ
คุณเนี่ยเพราะเคยเป็นคนแบบว่าชื่นชอบการแต่งตัวแบบจัดเต็มเหมือนกัน

พรบตุ้มหูเสื้อเขาอะไรอย่างนี้

เรื่องผมเรื่องหน้าเนี่ยมาแน่นเลย

อยากถามว่าตื่นกี่โมงเหนื่อยไหม
หรือยังไง เขาเป็นคนสวยตื่นกี่โมงก็ได้ตื่นมาเขาก็สวยแล้ว
แต่ถ้าเป็นเราตื่นมาถ่ายรูปก็ใช้แอปไงไม่ต้องแต่งหน้าสบาย

ปิดท้ายความแฝดคนละฝาที่สองสาวนี้ละกัน
น้ำตาพิจักษณากับปรางกัณรัน
คู่นี้มาแนวสวยงามแบบไทย
หน้าแบบหวานโครงหน้าเขาชัดมากนะตากลมโตทั้งคู่เลย
รอยยิ้มคือแบบว่ายิ้มทีโลกละลายทั้งคู่
วกกับความน่ารักแบบฉบับสาวหวานคุณผู้ชม

มันทำให้แบบโลกสดใสเอามาก
น้อยแต่มากแต่รู้สึกแบบอยากค้นหาไปเรื่อย
สวยทั้งคู่นะออร่าได้ให้ทั้งคู่เลยนะคุณผู้ชมนะ ใช่ หวาน